ชาวเน็ตเขาวิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดเลย

ไม่หลบรถพยาบาลอีกแล้ว
แม้ว่าจะเปิดไซเรนเสียงดังก็ตาม
แม้ว่าจะพูดทรโขงออกไมค์มาเสียงดังก็ตาม

เนี่ยเสียงมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะ

แล้วเสียงพูดออกไมค์มันก็ดังมาก
ข่มขู่ลักษณะคือเตือนด้วยนะ

คุณดูนะซ้ายว่างเยอะมากเลยค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ตอนนี้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างดุเดือดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำลูกกาปฐุมธานี
ผู้โพสต์ระบุข้อความบอกว่า
เขาอยากดังขับรถแช่เลนขวาไม่หลบให้รถพยาบาล
ชมรมมุสลิมอาสาพัฒนาสังคมแซง
และในรถมีผู้ป่วยที่กำลังเดิมพันชีวิต
เป็นผู้ป่วยวิกฤตระยะสุดท้าย
ที่จะรีบพากลับไปถอดท่อช่วยหายใจออกที่บ้าน

ตะโกนเปิดไปเตือนยังทำหน้ากวนใส่อีก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือถนนย่านลำลูกกาปฐุมธานีนะคะ
ขณะที่รถฉุกเฉินนำผู้ป่วยวิกฤต
จากโรงพยาบาลสินแพทย์รามินทาไปส่งที่บ้านที่จังหวัดนครนายก
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปแน่นอนว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียว
แน่นอนไม่มีใครชมกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ

โอ้โหเขาอุตส่าห์บีบแต่ไล่แล้วประกาศไล่แล้วก็ไม่ยอมไปเนี่ยนะคะ